ความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดสร้างพระเมรุมาตร
ซึ่งอธิบดีกรมศิลปากรยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวัน
สำหรับการลงเสาเอกการจัดสร้างพระเมรุมาตรค่ะ
ขณะที่การจัดตั้งคณะกรรมการจัดสร้างพระเมรุมาตร
มีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยความคืบหน้า
เกี่ยวกับการจัดสร้างพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชว่า
ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
และบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ ซึ่งคาดว่า
ขออภัยนะคะคาดว่าคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
จะประชุมนัดแรกเร็วนี้
นอกจากนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร

เพื่อสำรวจพื้นที่การจัดสร้างพระเมรุมาตรแล้วนะคะ
ซึ่งได้ไปสำรวจพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้
โดยได้นำกล้องวัดระดับลงไปหาระดับพื้นที่ในเบื้องต้นทั้งองค์รวม
เพื่อที่จะส่งข้อมูลต่อให้กับสถาปนิกและภูมิสถาปัตย์
พิจารณาเลือกระดับที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะสำหรับกรณีที่มีข่าวว่า
มีการกำหนดวันลงเสาเอกจะสร้างพระเมรุมาตรแล้ว
ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้านายอนันต์บอกว่า
ขณะนี้กรมศิลปากรยังไม่ได้กำหนดวันแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการวันลงหมุด วันบวงสวง หรือว่าวันลงเสาเอกนะคะ
มีเพียงการกำหนดช่วงเวลาการดำเนินงานในแต่ละด้านเท่านั้น
เช่นการสำรวจและการวัดระดับพื้นที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน
การก่อสร้างโรงขยายแบบพระเมรุมาตรช่วงเดือนธันวาคม
หรือการจัดสร้างพระเมรุมาตรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นค่ะ
ทั้งนี้นะคะการกำหนดช่วงเวลาดังกล่าว
เพื่อให้การดำเนินงานมีความชัดเจน
และไม่ให้เกิดความล่าช้าจนเกินไปค่ะ